วันนี้มีการประชุมคอรมอลหลังจากที่เลื่อนมา
เพราะเมื่อวานมีการประชุมสภาสมัยวิสามัน
ก็เลยเลื่อนการประชุมคอรมอลเป็นวันนี้นะฮะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ถูกนักข่าวจับจ้องเป็นพิเศษ
หลังจากที่ร่วมประชุมสภาสมัยวิสามันเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
เช้านี้มีความเคลื่อนไหวตรงที่ว่าพลเอกประยุทธ์
ก็ต้องเป็นประธานในการประชุมคอรมอ
และก่อนจะขึ้นห้องประชุมคอรมอลเนี่ย
ข้างล่างเขาก็มีการจัดบูธจัดกิจกรรมต่าง
มีหน่วยงานต่างเข้ามาประชาสัมพันธ์กิจกรรม

นะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะประชาสัมพันธ์

ลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารวัฒนธรรมไทย
แล้วก็มีคณะกรรมการกองทุนดอกแก้วกรยา

จำหน่ายดอกแก้วกรยาฝีมือของผู้พิการ
เนื่องในวันคนพิการแห่งชาตินะครับ
วันเสาร์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนคือสิบสี่พฤศจิกายน
นายกรัฐมนตรีพูดกับเด็กนะ
เพราะว่ารัฐมนตรีวัฒนธรรมพาเด็กมาในการประชาสัมพันธ์

โดยนายกบอกว่าแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก
ขอให้คนไทยอย่าลืมจารีสประเพณี
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ขอให้ช่วยรักษาต่อยอดวัฒนธรรม

โตขึ้นก็ต้องเลือกเรียนในสิ่งที่ชอบ
และสิ่งที่สังคมต้องการ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่นายยกรัฐมนตรีพูดถึงเยาวชนนะครับ

ก็ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ก็จะเสนอขยายประกาศการใช้พรกรฉุกเฉิน
คราวที่เจ็ดออกไปอีกหนึ่งเดือน
จนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายน
อันนี้เป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รองรับกรณีที่ประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น
รวมถึงมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องจับตาดูนะฮะว่ารัฐบาลจะนำข้อสรุป
จากการประชุมสภาสมัยวิสามัญที่ประชุมกันอยู่สองวันเมื่อวานนี้
มีเรื่องใดที่จะนำมาดำเนินการหารือกันต่อ
เพื่อหาทางออกกับประเทศหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะมีการตั้งคณะกรรมการสมณฉัน
เรื่องของการจะทำประชามติว่านายกจะต้องลาออกหรือไม่
หลังจากการประชุมนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีลงนาม
สัญญาจ้างงานระบบรางระบบไฟฟ้าและเครื่องกล
รวมถึงการจัดหาขบวนรถไฟและก็ฝึกอบรมบุคลากร
โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน
ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงภูมิภาค
ช่วงกรุงเทพถึงหนองคายด้วยนะครับ
อันนี้คือนายกนะส่วนอีกคนที่สื่อไปจับจ้อง
ว่าท่านจะให้สัมภาษณ์อะไรบ้างนะฮะก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ใช่แล้วค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการหาทางออกให้กับประเทศ
หลังจากที่มีการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญ

คือมีการเสนอตั้งคณะกรรมการสามัญสมณฉันท์นะคะ
โดยจะเชิญทุกฝ่ายร่วมหาทางออก

หาทางออกข้อเสนอแนะให้กับประเทศ
ทั้งนี้ค่ะหากฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุม
ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าในอนาคตจะเป็นอย่างไร
แต่ขอให้ทุกฝ่ายค่ะมาร่วมกันคิด
แล้วก็ร่วมหาทางออกให้กับประเทศร่วมกันนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าววันนี้ก็ไปถามเหมือนกัน

มีประโยคหนึ่งที่นายกพูดออกมาก็คือบอกว่า
จะขออยู่ทำงานจนไม่มีโอกาสได้ทำ
เอ๊ะหลายคนก็แปลความว่ามัน คืออะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้
นักข่าวก็ถามประเด็นนี้กับพลเอกประวิทย์เหมือนกันนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่า
นายกรัฐมนตรีต้องการจะสื่อว่าอะไร

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชามาจากการเลือกตั้ง
มีวาระในการทำงาน สี่ ปี
และยังมีงานอีกเพียบที่ต้องทำ

เรื่องอื่นไม่รู้ไปถามนายกรัฐมนตรีเอาเอง

แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ค่ะสารรัฐธรรมนูล
จะมีการนัดวินิจฉัยคดีที่สสฝ่ายค้าน
แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลถือหุ้นสื่อนะคะ
ซึ่งในฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
คนเป็นรัฐมนตรีในสัดส่วนของพักพลังประชารัฐ
คนก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็แสดงความคิดเห็นใดทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ